มันจะโอเคใช่ไหมมันจะไม่มีอะไรผิดพลาดอีกใช่ไหม

ขอให้มั่นใจการเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่มีผิดพลาด
ลองฟังดูค่ะ ผมไม่แน่ใจนะที่ว่า
กรอกรหัสผิดคือไม่รู้ไม่แน่ใจว่าประชาชนท่านทราบไหมว่า
เขาผมเขตเนี่ยผมว่าท่านประชาชนทราบอยู่แล้วเพราะท่านรู้ว่าท่านอยู่เขตไหนแต่รหัสผิดเนี่ยไม่รู้
ประชาชนเอาบอกว่าเอามาจากอาจจะมาจากรหัสไปรษณีย์ก็ได้

มันเป็นของเฉพาะอะครับ จะบอกว่ารหัสผิด
แต่ผมว่าประชาชนอาจจะเอาไปเทียบ

แต่ว่าเสียงนี้คือก็คือจะไม่ตกน้ำจะไม่เป็นบัตรเสี

พูดถึงเรื่องของการเขียนเขตผิด

เรื่องปัญหาการเขียนหน้าซองผิด
คุณผู้ชมเมื่อตอนที่เลือกตั้ง

นะว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอามาคัดแยกอีกครั้ง
แล้วก็จะนับคะแนนทีละใบทีละเขต
ขอให้มั่นใจได้ว่า
ทุกคะแนนเสียงเนี่ยจะถูกต้องตามที่ประชาชนต้องการลงคะแนนแน่นอน
ไม่มีเรื่องของบัตรเขย่งไม่มีเรื่องของคะแนนเสียงที่ตกน้ำ
หรือว่าคะแนนที่ตกหล่นอันนี้ท่านยืนยันมาแบบนี้
แล้วเอาจริงนะนอกจากประชาชนไม่มั่นใจในคะแนนเสียงแล้วนะ
ไม่ใช่แค่ประชาชนอย่างเดียวนักการเมืองเองค่ะคุณผู้ชม
ออกมาตำหนิเพราะว่าเขาก็กังวลว่าเฮ้ยสิบสี่พฤษภานี้เลือกตั้งใหญ่นี้จะวุ่นวายไหม
ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการเลือกตั้งสสพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ก็มองว่าเรื่องของการจ่าหน้าซอง

เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่เลยนะ
ถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถทำให้ประชาชนสบายใจได้

โอ้โห ก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
ยืนยันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในวันเลือกตั้งล่วงหน้า
เดี๋ยวจะไปแก้ไขนะเดี๋ยวจะ ไปปรับ อ่า
เชื่อว่าวันเลือกตั้งจริง สิบสี่ พฤษภาคมวันอาทิตย์เนี่ย
จะไม่เกิดขึ้นแล้วเพราะเป็นการเลือกตั้งแบบปกติ
ส่วนการใส่บัตรเลือกตั้งสลับหีบก็มีสีระบุชัด
และตอนนับคะแนนจะต้องมีการตรวจสอบบัตรให้ตรงกับ
จำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งชั้นที่หลายหลายฝ่ายกังวล
มันจะมีบัตรผีหรือเปล่าวะจะมีบัตรผีสอดแทรกเข้ามาหรือเปล่า
ว่าจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนที่พี่เบิร์ตสงสัย
อันนั้นการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ
สอง เมษายนตอนนั้นเป็นคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเลยนะ
วุ่นวายตอนนั้น วุ่นวายหนัก มากเลย ครับอ้าวคุณผู้ชมแล้วแล้วถ้าถามว่าแล้วตอนนี้ที่ขุ่นข้องหมองใจไม่สบายใจจะทำยังไงล่ะ ไปเลือกตั้งครับ เออแล้วกกตก็ ติดคุกแบบไม่รอลงอาญาด้วยครับ อืม
เลือกตั้งล่วงหน้าเขาทำไว้เก้าสิบเอ็ดเกือบเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์

ชาวเลือกตั้งวันจริงเนี่ยสิบสี่พฤษภา

ที่ไม่สบายใจอยู่แสดงออกด้วยยังไง
ไปเลือกตั้งครับเลือกตั้งพักที่ท่านชอบ

พี่เบิร์ตพอเห็นคอมเมนต์คุณผู้ชมแล้วก็ไม่สบายใจ

เลือกไปก็ไม่ได้คนที่เราต้องการงั้นไม่ไปเลือกดีกว่า

คะแนนเสียงพลังเสียงของเรามีค่า

แต่ควรออกไปเลือกตั้งนะคะ ครับ